มีมวยคู่หยุดโลกเกิดขึ้นค่ะพี่เบิร์ต

ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามีการพูดท้าทายกันไง

ระหว่างคุณศรีสุวรรณจัญญานักร้อง

กับอดีตพศเพิ่งศึกมหาสมปอง

ในงานบรรยายสาธยายธรรมสวดมนต์ข้ามปี
ที่หลวงพ่อทวดเขาใหญ่เนี่ยนะคะ
คืออดีตพระมหาสมปองหรือว่านายสมปองนครไทยสงฆ์นี่นะ
บอกเลยว่าขอประกาศท้าชกนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
เป็นมวยคาดเชือกในวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์นี้

และเป็นการสะสางสิ่งที่ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊กมาโดยตลอด

สามารถไปชกกันได้อีกครั้ง สิบสาม เมษายน
ฟังเสียงจริงเลยค่ะ
มีสตินะฮะว่า เร็วสุดเนี่ยสักสิบสี่กุมภาพันธ์
แสดงความรักกันพี่ศรีสุวรรณจันยา

แต่ถ้าพี่เอ้ยไอ้ปองน้องอายุน้อยกว่าผมน้อยกว่าพี่น้องต่อน้ำหนักให้พี่หน่อย นักมวยต่างกันแค่หนึ่งปอนด์นี่ถือว่าถือว่าแบกน้ำหนักเยอะนะครับ
ก็ต่อให้ก็ได้หรือว่าถ้าพี่บอกเหมือเหมือก็ได้

ผมจะออกกำลังกายพอดีเพราะผมอยากมีซิกแพคอะไรเงี้ย
เพราะผมบวชมาผมมีวันแพ็คมาตลอด

ถ้าเร็วก็สิบสี่กุมภาเราแสดงความรักด้วย
หมัดเท้าเข่าศอก มวยไทยเต็มรูปแบบเลย คือเอาจริงครับ คือก็เตะขำๆนะครับ ผมก็ไม่เตะจริงหรอก ผมคงไม่เตะถึงตายหรอกครับ ดีไม่ดีแก เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย

แรงแกอาจจะแอบแข็งแรงกว่าผมก็ได้ ผมไม่ได้โกรธแค้นเลยครับพระเดชพระคุณอันนี้พูดด้วยสติเลย นะครับผมนึกถึงลูกห้าขวบเขาผมก็ไม่กล้า โกรธแค้นกันเรื่องอะไรเขาท้าเหรอ

ว่าหาจะอยู่จะท้าต่อยกันเลยเหรอจะแสดงความรัก
จะแสดงความรักกันด้วยด้วยการเตะต่อยจริงเหรอ
มันเป็นตัวอย่างความรักที่ไม่ดีหรือเปล่า
อดีตพระมหาสมปองบอกว่าที่พูดนี่มีสตินะ
พูดด้วยสติแล้วนะนี่มีสติจริง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เอาถึงตายก็เตะขำเตะขำ เตะขำ
ขำแต่ไม่รู้ว่าเสียงจะดังแค่ไหนถ้าไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักและอายุ
ผมก็พร้อมจะต่อให้ขอฟิตสักเดือนครึ่งเจอกันสิบสี่กุมภาพันธ์
รายการนี้ดังนี่ใช่ไหม เทนไฟเทน อ่าอ่าใช่
ก็ได้นะถ้ารายการโอเคถ้าศรีสุวรรณพร้อมผมพร้อมรายการจัดให้เอาไปกันเลย
เมษาก็ได้ซ้อมเพิ่มอีกหน่อยนึง
ลองเปลี่ยนจากสาดน้ำเป็นสาดเลือดดูบ้าง
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นคะ
ทีมข่าวก็เลยต้องไปคุยกับคุณศรีสุวรรณหน่อยแล้วว่า
คุณศรีสุวรรณได้ได้ฟังไลฟ์หรือยัง
ได้ยินคำท้าหรือยังคิดยังไงเอายังไง

มีแยบโชว์นะ อ้าว อ๋อผมไม่รับ ผมไม่รับคำท้า

โชว์ให้ดูเฉยแต่ไม่รับด้วยเหตุผลสองประการ
หนึ่งมันไม่เหมาะสม
อดีตพระมหาสมปองเองก็เป็นพระที่บวชมากว่าสามสิบค่ะ
รษา นี่

แต่มันมีเหตุผลที่ไม่ควรรับคำท้า
อย่างที่บอกว่าหนึ่งคืออดีตพระมหาสมปองบวชมานานกว่าสามสิบพันศา

อยู่จะมาท้าตีท้าต่อยกับคนที่บวชมานานขนาดนี้
ผมก็กลายเป็นคนไม่มีการะเทศะนะสิ

พี่ศรีแกเป็นคนที่กลัวไม่มีกะลาเทศะด้วยเหรอ?

เรื่องนี้ดิฉันไม่บวกด้วยนะคะ อีกทีนึงเขาก็บอกด้วยว่า ครับครับ

ไม่อยากเอาเกลืออย่างตัวเองไปแลกกับพิมเซนอย่างท่านมหาสมปอง

ผมถนัดเรื่องการร้องมากกว่าการต่อยครับ
ชัดเจนนะถนัดฟ้องมากกว่าต่อย
ประการที่สอง อดีตพระมหาสมปองที่พูดแบบนี้ คงเป็นการหยอกล้อกันมากกว่า
ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะตั้งแต่สมัยท่านบวชอะแล้วก็มีการแซะการแซวแบบนี้กันมาโดยตลอดนั่นแหละ
ซึ่งการแซะการแซวแบบนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวอดีตพระมหาสมปองเอง
ใจออกมาชี้แจงกับสิ่งที่หลายคนสงสัยศึกออกมาก็คงจะแซะแซวกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
หลังจากท่านศึกมาเป็นคาราวาสแล้วเนี่ยผมก็คงไม่มีเรื่องอะไรให้ไปร้องเรียนตรวจสอบท่านแล้วล่ะ
เพราะท่านก็กลายมาเป็นประชาชนคนนึงไปแล้วนี่
แต่ว่าถ้ายังไม่เลิกยุ่งเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นที่คนสนใจอะไรยังไง
ผมก็อาจจะติดตามนะอาจจะมีแซะบ้างแซวบ้างตามปกติให้ออกมาชี้แจง
ส่วนประเด็นที่เคยโพสต์ในเฟซบุ๊คจำไปกันได้ไหมคะ
คุณศรีสุวรรณเคยโพสต์ในเฟซบุ๊คบอกว่าอยากโดนท่านมหาเตะปาก
แต่ขอชี้แจงหน่อยก็แล้วกันคือความหมายเนี่ย
เขาจะไม่ตอบโต้อะไรเพราะถือว่าเป็นเกียรติที่อดีตพระชื่อดังมาชก
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นพศพระสงฆ์แล้วไง
ก็ศึกแล้วเป็นนายสมปองแล้วเพราะฉะนั้นหมดสิทธิ์
ให้แค่พระมหาสมปองมาต่อยได้เท่านั้น สินค้าและบริการอะไรต่างๆของท่านซึ่งออกมาว่าคงไม่ไป ท้าตีท้าต่อยหรือไปรับปาก ชกกับท่านนะฮะแต่ที่โพสต์ไปว่าอยากให้ท่านมาชกเหลือเกินเนี่ยไอ้นี่คืออยากให้ท่านมาชกกับผมผมจะได้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
ผมเพราะว่ามหาประเรียนเจ็ดประโยคมาชกให้เนี่ยผมจะยื่นหน้าให้ชกเลยนะครับแต่ผมจะไม่ตอบโต้ท่านนะฮะไม่ขึ้นเวทีไปชกกับท่านไปเตะกับท่านเพราะว่ามันไม่เหมาะสม
และที่สำคัญผมไม่อยากเอาเกลืออย่างผมเนี่ย
ไปแลกพิมพ์เสนกับท่านนะครับ
ก็ขอให้ท่านได้มีความสุขกับการทำธุรกิจ
กับการ ไป รับจ๊อปในการทำงานของท่านดีกว่า
ที่จะต้องมา ขึ้นเวทีมวยและชกกับผมนะครับ
อีกอย่างถ้าผมรับคำท้าไปก็จะกลายเป็นว่า
เข้าทางท่านนะครับที่ท่านจะได้โปรโมทนะฮะ

ซึ่งออกมาทำธุรกิจกันเยอะแยะมากมายไปหมด

ผมคิดว่าเป็นคุณอุปการณ์ต่างหาก
ไม่จะคิดว่าการกระทำของผมจะนำไปสู่
การสร้างความขัดแย้งระหว่างตัวท่านมหากับผม

ขอทิ้งท้ายไว้แล้วกันว่าแต่แม้ท่านเพิ่งจะศึกมาได้ไม่กี่วัน
ใช้คำพูดขนาดนี้แอบรุนแรงไปหน่อยหรือเปล่า
อยู่อยู่จะมาท้าตีท้าต่อยประชาชนผ่านสื่อแบบนี้มันไม่เหมาะสมเอานะ